คือคาเฟ่รักโลก เพราะว่าเขาใช้วัสดุแบบนี้มา upcycling มาทำให้ขยะนั้นมี
มูลค่าเพิ่มแต่ว่าเจ้าของเขาอยู่ข้างในนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกับเขาหน่อยดีกว่าครับ
สรุปแบบนี้ไม่รู้ว่าทำมาจากอะไรบ้างต้องพูดคุยกับเจ้าของ

สอง ย่อสอง

คุณกิฟต์แห่งร้านอะไรฮะ

เห็นบอกว่าร้านนี้เป็นร้านแห่งการรักโลก รักโลกยังไงบ้างครับ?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
ประมาณแบบเป็นปีอะค่ะกว่ามันจะได้แบบโทนสีประมาณนี้

ที่เราแบบล้างได้ไม่ต้องมีขยะเพิ่มอะไร
แล้วก็แก้ว take away ก็จะเป็นกระดาษค่ะ
ขวดที่สอดไปไว้ในเหล็กที่เป็นกลมๆแบบนี้

มานั่งคิดกันว่าแบบถ้าเราเอามาอยู่ในร้านได้มันน่าจะดี

เรามีการทำงานร่วมกับดีไซเนอร์ด้วย

เป็นมุมแบบน่ารักน่ารักไม่รู้ว่าเขาใช้ทำอะไร

เสื้อผ้าที่เห็นก็เป็นเสื้อผ้ามือสองค่ะ
เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าเขาก็จะเอามาฝากขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ส่วนผสมมันมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยค่ะ
แล้วก็มาจากเกษตรกรที่เราเลือกแล้ว

ให้ลูกค้าเนี่ยเอาขวดมาเติมได้เลย

แต่ว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับคุณกิตครับ
ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ที่ทำจากกล่องนมด้วยค่ะ
แล้วก็ฝ้าด้านบนที่ทำจากกล่องนมด้วย
บนหลังคากิ๊บมีโซล่าเซลล์ด้วยค่ะ
เพื่อใช้ไฟทั้งคาเฟ่หรือว่าใช้แค่ชั้น

แฟด้วยแอร์ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากความรักโลกของทางร้านแล้วครับอาหาร

เป็นเมนูสำหรับคนรักสุขภาพอะครับ

อันนี้จะเป็น corn dip ค่ะ
มีความเข้มข้นเข้ากับตัวข้าวโพดได้อย่างดีมากทีเดียวครับ

เราก็เห็นแล้วว่าวัสดุต่างๆมันสามารถใช้ได้จริงแบบนี้ด้วยนะครับ
สามารถพาน้องๆมาได้ด้วยนะคะ

น้องหมาน้องแมวนกอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ
ครับวันนี้ผมและคุณกิฟต์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วฮะ
ขอไปชิมอาหารอร่อยต่อนะครับ